หุ่นยนต์กู้ระเบิดก็ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับ
ในการที่จะรักษาชีวิตเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด

เพราะว่าหากผิดพลาดเพียงนิดเดียวย่อมหมายถึงการสูญเสีย
และขณะนี้ไทยก็สามารถที่จะผลิตหุ่นยนต์

แล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดทางนวัตกรรมให้เกิดความต่อเนื่องได้
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนวัตกรรมการพัฒนาหุ่นยนต์

เพื่อลดความสูญเสียจากการเก็บกู้วัตถุระเบิดค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
คือหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่พัฒนาค้นคว้าวิจัย
ไม่ต่างไปจากกรมสรรพาวุธหารทั้งสามเหล่าทัพ
ที่ต้องการพัฒนาหุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิด
ให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและใช้งานได้จริง
และที่สำคัญเป็นหุ่นยนต์ที่คนไทยผลิตเอง
ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศองค์การมหาชน
พยายามส่งเสริมให้สถาบันการศึกษาที่วิจัยมาพัฒนาเพิ่มเติม
ให้นำมาใช้ได้จริงเพื่อลดการสูญเสีย
โดยเฉพาะพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เราจะพยายาม เอาข้อดีของแต่ละ แต่ละแต่ละส่วน
ของที่เขาวิจัยมาพัฒนาเพิ่มเติม
เพื่อให้สามารถนำไปใช้งานได้ในพื้นที่จริง
โดยคุยกับผู้ใช้งานจริงว่าเขาต้องการอะไรมาก

หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ซึ่งต้องเสี่ยงชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่

มีส่วนช่วยลดการสูญเสียได้จริง
และหากมีนวัตกรรมใหม่เข้ามาช่วยเสริม
จะทำให้การทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น
และเหตุการณ์ในพื้นที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องด้วย
ที่ได้ออกเหตุร่วมกับพวกทหารพานอะไรอย่างนี้

ถ้าจะให้อุปกรณ์เสริมตรงนี้คิดว่าโดรนเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ใกล้
ตัวที่สุดก็จะมีเหตุการณ์ที่ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ขวางถนนแล้วแต่ก็มี
ระเบิดแสวงเครื่องผูกติดไว้ที่ต้นไม้ด้วย

คือเป็นการขัดขวางเราที่จะเดินทางต่อไป
นะครับ แต่เราพอเอาโดรนเข้าไปดู

อันนี้อาจจะเป็นวัตถุระเบิดที่ค่อนข้างจะ
ปลอมเขาเรียกว่าวัตถุระเบิดปลอม
การเข้าตรวจสอบและเก็บกู้วัตถุต้องสงสัย
หรือวัตถุระเบิดนับเป็นงานที่เสี่ยงอันตราย
หากผิดพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียวจะหมายถึงการสูญเสีย
เพราะในทุกวินาทีคือวินาทีแห่งชีวิต
หุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิดคือตัวช่วยมือหนึ่ง
ที่สามารถยับยั้งการสูญเสียเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดี
และหากเป็นการผลิตจากฝีมือคนไทยด้วยกันแล้ว
ยังสามารถลดงบประมาณที่ต้องใช้ในการจัดซื้อจากต่างประเทศได้อีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน